มีพลเมืองดีคนนึงค่ะเขาเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒนครราชศรีมา
เขาโพสต์ภาพคุณลุงวัยห้าสิบกว่าเกือบหกสิบนะคะ
โพสต์บอกว่าคุณลุงถูกทำร้ายร่างกาย
ใครรู้จักคุณลุงช่วยตามหน่อยเพราะว่าพาคุณลุงไปส่งโรงพยาบาลแล้ว
ที่โรงพยาบาลมหาราชเนี่ยค่ะ คุณลุงคนนี้มีอาชีพขายไอศครีมค่ะ
อืมพลเมืองดีเขาบอกว่าเขาอะเล่นกีฬาอยู่ที่หน้าห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
แต่อยู่ติดถนนหลักใหญ่นะคุณลุงคนนี้ก็ขี่จักรยานผ่าน
ปกติเวลาคุณลุงขี่ผ่านเนี่ยจะจอดดู แต่วันที่เจอไม่จอดดูเพราะว่าเลือดเต็มตัวไปหมด
พลเมืองดีก็เลยเรียกลุงให้หยุดแล้วก็ช่วยเหลือส่งโรงพยาบาล
แล้วก็โพสต์ภาพเพราะว่าคุณลุงเจ็บหนักไม่รู้ว่าถูกใครทำร้าย
ก็เลยอยากจะช่วยตามหาญาติแล้วก็ช่วยคุณลุงอะนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือค่ะ
ลุงบอกว่าลุงไปขายของเหมือนเป็นการขายของทับที่ทับเส้นกันนะครับ
เรื่องการขายทับที่กันครับแล้วก็

ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นลักษณะของ
มาเฟียไอติมหรือเปล่าที่พูดไปไง
ว่าขายไอติมทับที่กันแล้วก็โกรธกันอะไรอย่างนี้
ได้ยินอย่างนี้ยังตกใจปกติได้ยินแต่แท็กซี่วินจอยอรับจ้าง
นี่รถขายไอติมน่ะ เป็นรถแบบสามล้อถีบอะ
ยังต้องมีทับที่กันเหรอ นั่นน่ะสิ
นักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปค่ะไปที่จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยสวนมะพร้าว
ถนนมิตรภาพหนองคายตำบลหมื่นวัยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
ไปเจอคนเจ็บค่ะนายสมนึกอรุณประพาพันธ์อายุห้าสิบแปด
ก็คุณลุงที่ถูกทำร้ายร่างกายในภาพที่เขาโพสต์เอาไว้อะค่ะ
ทีมข่าวของเราก็คุยกับคุณลุงนะคุณลุงบอกว่า
เช้าวันเกิดเหตุก็คือแปดกรกฎาคมคุณลุงไปขายไอติมเป็นรถสามล้อถีบอะค่ะ
ก็เอารถจากเท่าแก่ออกไปขายแต่มาเห็นว่ารถอะยางแบน
ก็เลยบอกช่างซ่อมรถที่อยู่ตรงนั้นว่าสูบลมให้หน่อย
แล้วก็ถามช่างว่ายางรั่วเพราะอะไร ช่างก็บอกว่ารั่วเพราะโดนปล่อยลมมั้ง
คุณลุงสมนึกบอกโมโห ก็เลยพูดไปลอยว่าแล้วใครมันจะมาปล่อยลมยางรถ
ก็สูบยางอะไรกันเสร็จก็ออกไปขายไอติมอันนี้คือตอนเช้านะ
พอสี่ทุ่มค่ะเอารถไอติมกลับมาคืนเท่าแก่ที่ร้าน
แล้วก็คุยกับเจ๊ที่ร้านแถวนั้นว่าเอ๊ะเนี่ยไม่รู้ใครมาปล่อยลมยางรถไอติมของตัวเอง
อย่าให้รู้นะมีเรื่องแน่ แล้วก็ขี่จักรยานกลับบ้าน
ระหว่างนั้นนายสมพงศ์ทาบุญอายุสามสิบห้าก็ขายไอติมเหมือนกัน
สูบบุหรี่อยู่ตรงนั้นตรงหน้าร้านขายของได้ยินครับ
ได้ยินคุณลุงพูดก็เลยคิดว่าน่าจะเข้าใจผิด
คิดว่าลุงไปด่าไปกล่าวหาว่าปล่อยลมยาง แล้วก็ไปทะเลาะกันแบบนี้ค่ะ อืม
นายสมพงศ์หยิบเหล็กยาวฟุตครึ่งไปฟาดคุณลุงสมนึกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ไปโดนนิ้วมืออีกครั้งหนึ่งคุณลุงก็ล้มคว่ำหน้าลงไป
รถจักรยานที่จูงมาก็ล้มลงไปด้วย นายสมพงษ์เห็นนายสมนึก เลือดอาบ
เดินไปขอโทษ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพาไปส่งโรงพยาบาลนะ อ่า ครับ
เดี๋ยวจะเรียกคนมาช่วยนะคุณลุงสมนึกก็รอแต่ระหว่างรอเนี่ยโอ้โห
มันไปนานมากเลยไปตามคนมาช่วยเนี่ยนานนาน อืม
คุณลุงสมนึกก็เลยขี่รถจักรยานนี่แหละทั้งทั้งที่เลือดเต็มตัวเนี่ยนะ
ไปหาคนช่วยขี่ไปสองกิโลอะจนไปเจอพลเมืองดีที่เขาบอกอะค่ะ
เขาก็เลยช่วยส่งโรงพยาบาลหมอเย็บตั้งสิบเข็มนะ
ผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมบอกว่าเฮ้ยใครใครมาปล่อยปล่อยลมทุกวันอะ
แบบเนี้ย เนี่ย คือสูบลม สูบสูบลมไว้แน่นๆแล้วแล้วมาปล่อยปล่อยลมอย่างนี้
เพราะว่าตอนเช้าผมไปให้ช่างสูบผมก็คิดว่ารั่ว
ผลปรากฏว่ามันไม่รั่วช่างเขายังบอกว่าทำไมไม่รั่วแล้วทำไมมันแบนได้ไง
เขาบอกว่าสงสัยโดนปล่อยลมแหละ
แต่ จะปล่อยไม่ปล่อยยังไงก็แล้วแต่มันก็ทำร้ายเขาไม่ได้นะ
หลังจากออกจากโรงพยาบาลลุงสมนึกไปพบพนักงานสอบสวน
สพเมืองนครราชศรีมานะครับเพื่อที่จะให้ตำรวจเนี่ยตามตัวคนที่ทำร้ายมาเจรจาเรื่องค่าเสียหาย

ส่วนนายสมพงศ์ คู่กรณีที่ไปทำร้ายลุงสมนึกบอกว่าตัวเองขายไอศกรีมมาสิบหกปีกว่า
ปกติก็ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมงานกันนี่แหละกับลุงสมนึกไม่เคยมีปัญหากัน
แต่วันเกิดเหตุยอมรับว่าเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบที่ไปทำร้ายนายสมนึกเพราะไม่พอใจที่นายสมนึกกล่าวหาว่าตัวเองไปปล่อยลม
ยางรถไอติมของเขา ซึ่งยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำส่วนอาวุธที่ใช้ไม่ได้มีเหล็กอย่างที่นายสมนึกบอก
ใช้แค่ไม้แล้วไม้ก็แค่ปัดแบบแกว่งไปแกว่งมา ไม่ได้ฟาดไม่ได้ตีพร้อมปฏิเสธว่าเขาไม่ได้เป็นมาเฟีย รถไอศกรีม
ไม่ได้เป็นมาเฟียไอติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับสาเหตุที่ทำร้ายเพียงเพราะว่าเรื่องที่เขามาต่อว่าปล่อยลมยาง
เกี่ยวกับเรื่องวิ่งขายทับเส้นทางอะไรกันอย่างที่เป็นข่าวจึงอยากฝากบอกทุกคนให้เข้าใจด้วย
จะใครทำ ผมก็เอาผมจะไปบอกว่าผมไม่ได้ปล่อยไม่ผมก็ยกยกมือสาบานกับเขาเลย ว่าผมไม่ได้ปล่อยผมก็จะไปเชียร์ผมไม่ได้ปล่อยเด้อ จะไปเชียร์กับเขาว่าไม่ได้ปล่อยผมยกมือสาบานกับเขา ที่มีเรื่องกันแล้วนี่ตีกันแล้วผมก็มา ยกมือเขาว่าผมจะพาไปหาหมอเอง